จีนจะมีการนำกองทัพแล้วก็ยุทธโปรกรณ์ต่างๆมาร่วมฝึกซ้อมรบ
ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันค่ะกับที่สหรัฐอเมริกาเอง
ก็จะนำเรื่องของอุปกรณ์ยุทธโปรกรณ์ทันสมัยต่างมาร่วมฝึกกับไทย
เพื่อแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีแล้วก็ความสัมพันธ์ทางทหารด้วย
วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับความก้าวหน้า
สำหรับเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องของยุทโธปกรณ์ต่างๆของกองทัพอาเซียน

ที่มีศักยภาพยิงจากพื้นสู่พื้นในระยะไกลได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร
ที่สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศองค์การมหาชน
กระทรวงกลาโหมได้วิจัยและผลิตขึ้นมา
เพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านกำลังรบให้กับกองทัพ
ตามแผนปฏิรูปกองทัพ ยี่สิบ ปี
ได้เน้นให้กองทัพมีขนาดเล็กกระทัดรัดคล่องตัว
แต่ทรงประสิทธิภาพทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์
จะต้องทันสมัย ขีดความสามารถทัดเทียมกับประเทศรอบบ้าน

ที่ถือว่ามียุทธโปรกรณ์ที่ทันสมัยที่สุดใน สิบ ประเทศอาเซียน
เพราะมีเครื่องบินรบกว่า หนึ่งร้อย ลำ
ที่ได้รับการยอมรับจากกองทัพทั่วโลกว่า

เพราะระบบการยิงเป็นระบบดิจิตอล
เพราะมีเรือดำน้ำอีกหกลำ
และสิงคโปร์เป็นประเทศเดียวในอาเซียน
ที่มีอุตสาหกรรมป้องกันประเทศอยู่ในระดับที่ได้มาตรฐาน เพราะสามารถผลิตและส่งออกยุทโธปกรณ์ไปยังทวีปยุโรปได้ และติดอันดับผู้ผลิตยุทโธปกรณ์มียอดขายสูงสุดเป็นอันดับที่ ห้าสิบสอง ของโลก โดยสามารถ
และส่งออกเรือตรวจการขนาด ห้าร้อย ตัน
โดยปัจจัยที่ทำให้สิงคโปร์ต้องสร้างสัญญานุภาพ
เพราะสิงคโปร์เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของโลก
ในทางขนส่งสินค้าทางเรือของนานาชาตินั่นเอง

ถือเป็นกองทัพที่มีแสนยานุภาพอันดับต้นๆของโลกเช่นกัน
เพราะอินโดนีเซียยังประสบภัยคุกคามแถบทะเลจีนใต้

จึงพุ่งเป้าซื้ออาวุธยุทธโปรกรณ์ที่ทันสมัย

ในขณะที่อุตสาหกรรมป้องกันประเทศของอินโดนีเซีย
จัดอยู่ในกลุ่มพึ่งพาตนเองได้สูง
และส่งออกยุทธโปรกรณ์เองได้
เพียงแต่พัฒนายุทโธปกรณ์ยังไม่เทียบเท่ากับประเทศสิงคโปร์

จนทำให้นโยบายไม่มีความต่อเนื่อง

ถูกจัดไว้ในระดับประเทศที่พึ่งพาตนเองได้ในระดับกลาง
และสามารถซ่อมแซมเพื่อพัฒนาขีดความสามารถของตัวเองได้ในระดับหนึ่ง
ซึ่งที่ผ่านมาได้พัฒนาและผลิตยุทโธปกรณ์เองได้หลายชนิด
เช่น ยานเกราะล้อยาง

กองทัพบกได้เตรียมจัดซื้อรถถังเพื่อทดแทนรุ่นเก่าที่จะปลดประจำการ
ในขณะที่เรือดำน้ำยังอยู่ในขั้นตอนศึกษา
ทั้งหมดมีเป้าหมายเพื่อแสดงให้เห็นถึงเสนยานุภาพเช่นกัน
เช่นเดียวกับกองทัพมาเลเซียและเวียดนาม
ที่เดินหน้าพัฒนากองทัพอย่างต่อเนื่อง
หลังประสบภัยคุกคามเรื่องข้อพิพาทแถบทะเลจีนใต้

ยังจัดอยู่ในระดับพึ่งพาตนเองได้ในระดับกลางเช่นเดียวกับไทย

แม้ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในกลุ่มที่ สาม
แต่พม่ามีแนวทางที่จะพัฒนากองทัพให้ทันสมัย
และวางโครงสร้างพื้นฐานของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ
เพื่อรองรับกับความต้องการในอนาคต
เช่นเดียวกับกองทัพฟิลิปปินส์บรูไน กัมพูชา และลาว

คือพึ่งพาตนเองได้ในระดับต่ำ
และสามารถซ่อมบำรุงยุทโธปกรณ์ได้ในขั้นพื้นฐาน
ไพศาลเสาเกลียว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน